มาดูกันต่อนะคะกับข่าวนี้เรียกว่าดัง

กับคุณป้าท่านนี้นะคะเป็นสาวอุดรนะคะ
อายุ เจ็ดสิบเอ็ด ปีคุณผู้ชมไม่น่าเชื่อ
เจ็ดสิบเอ็ดแถวบ้านที่ฉันนี่นั่งตำน้ำเปล่ากินกันเลย
ถูกนะคะชื่อคุณควินนะคุณย่าควินนะคะบอเมลเจค่ะ
ไปมีครอบครัวไปมีสามีที่สหรัฐอเมริกา

ก็ไปปรากฏตัวโชว์ลีลานะคะบอลลูมแดนซ์

คุณผู้ชมเข้ารอบไปรอชิงเลยค่ะ

ไฮดี้ฟูมค่ะถึงกับลุกขึ้นมือตบลุกขึ้นปรบมือค่ะ
แล้วก็บอกว่าเฮ้ยนี่คุณอายุเจ็ดสิบเอ็ดปีนะ

ชมว่าคุณป้าเป็นผู้หญิงที่น่าทึ่งมาก
เป็นแรงบันดาลใจให้กับเธออีกด้วย
และกรรมการทุกคนก็ประทับใจในโชว์นี้ไม่แพ้กันค่ะ
เพราะไม่ใช่แค่เป็นแรงบันดาลใจให้กับคนทั่วไป
แต่คนสูงวัยที่บอกว่าแก่แล้วอยู่กับบ้านเนี่ย

น้ำตาจะไหลแล้วเขาก็ลุกขึ้น
ความเป็นไทยอยู่ที่ไหนก็ยังเป็นคนไทยอยู่ดีนะคะ

คือเราดูคลิปนี้หลายรอบคุณผู้ชมแล้วก็จะร้องไห้ตามจริงคือแบบประทับใจมาก
แล้วคือสามีเขาคุณผู้ชมอยู่ข้างล่าง สามีคุณป้านะคะแล้วก็ตบมือให้กำลังใจด้วยนะคะก็
เอาใจช่วยค่ะยังไงก็คนไทยด้วยนะคะ
แล้วก็ผู้หญิงไทยวัยเจ็ดสิบเอ็ดปีนะคะก็รอให้ลุ้นว่าจะได้แชมป์หรือเปล่านะคุณผู้ชมค่ะ